ทำให้โอ้โหพ่อแม่เนี่ยเฝ้ารอติดตามทั้งคืนเลยว่าจะเจอลูกหรือยังนะฮะ

ใช่ค่ะเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งนะครับ
ลูกชายอายุสิบสี่จะพาไปเล่นน้ำ
น้องเพิ่งเคยไปทะเลครั้งแรก

จังหวะตอนเล่นจริงคุณแม่บอกนะว่า

แต่อยู่ดีคลื่นมันซัดมา
แล้วลูกเนี่ยจมน้ำหายไปค่ะ
นี่เป็นจังหวะตอนที่เนี่ยทุกคนพยายามลงไปช่วยชีวิตน้อง

แล้วดูคลื่นมันก็มาเรื่อยแบบนี้ค่ะ

ก็ลักษณะเหมือนจะจมน้ำอยู่แล้วนะครับ
ญาติเข้าไปเกือบถึงตัวแล้วนะคุณ
แต่คลื่นมันซัดทั้งสามคน

แล้วญาติที่พยายามจะลงไปช่วยสองคนนี้
เอาไม่ไหวเอาไม่อยู่คุณแรงเขาก็จะหมด
ใช่คือเห็นบอกว่าตอนแรกคือแตะจับตัวได้แล้วนะแล้วพอ
พอซัดปุ๊บมือมันขาดออกจากกัน

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะจังหวะนาทีชีวิตจริงนะคะ

ที่ตะบนเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยอง

คุณแม่ของน้องวัยสิบสี่คนนี้ชื่อว่านางนิด
เล่าว่าพาครอบครัวมาเที่ยวที่จังหวัดระยอง

มาถึงก็พาลูกลงไปเล่นน้ำนี่แหละลูกก็ดีใจ
มีช่วงหนึ่งแค่ว่าหันหลังให้ลูกแค่แป๊บเดียวค่ะ
หันกลับมาเท่านั้นถูกคลื่นซัดหายไปต่อหน้าต่อตา
แล้วเหมือนคลื่นมันดูดลูกลงไปด้วย
เธอเนี่ยพยายามเรียกร้องขอให้คนมาช่วย
น้าชายเองก็ไปด้วยช่วยกันค่ะลงทะเลตามไปช่วย
อย่างที่บอกแล้วค่ะว่าจังหวะที่พยายามจับมือลูกชายได้แล้ว
แต่คลื่นมันซัดมาแรงมากสุดท้ายมือเนี่ยหลุดนะคะ
แล้วช่วยไม่ได้น้าชายเองที่ลงไปช่วยน้องเนี่ย
ก็เกือบจมน้ำเหมือนกันแถมยังได้รับบาดเจ็บด้วยค่ะ
เราก็โต้คลื่นอยู่ด้วยกันแล้วทีนี้เขาก็ ห่างออกไปเราก็ไม่ไม่เห็นเพราะว่าเราก็โต้คลื่นเหมือนกันไงหันมัวแต่หันหลังให้คลื่นสามสี่ลูกนี่แหละ อ่า น้องอยู่ข้างหลังเราใช่ไหม ลงลงไปจากฝั่งเนี่ยลงไปลึกไหมครับคุณแม่ เนี่ยอยู่ตรงระหว่างหินนี่เองไม่ลึก ไม่ลึก แต่คลื่นมันแรงเนาะแต่มันก็ดูดน้องไปเลยเนาะ จ้ะ น้องแล้วน้อง อ๋อ
คุณผู้ชมค่ะทีนี้เนี่ยในอูชาวเมียนมาอีกหนึ่งคน
ที่ต้องบอกว่าเขาก็เป็นพลเมืองดีด้วยลงไปช่วยเด็กน้อยค่ะ
บอกว่าตอนลงน้ำเอาจริงเขายังเห็นตัวเด็กอยู่เลยนะ
แต่ว่ายน้ำไปไม่ถึงจุดนั้นคลื่นมันแรงจริง
แล้วน้ำมันก็ลึกเนี่ยช่วยไม่ได้นะคะ
กู้ภัยเองก็มีการส่งชุดประดาน้ำลงค้นหา
ไร้วี่แวงก็หาตั้งแต่ตอนเกิดเหตุเลยค่ะ
สุดท้ายเนี่ยก็มีการยุติการค้นหาไป
แต่คุณผู้ชมจริงเขาก็หากันไปจนถึงสี่ทุ่ม
แต่อย่างที่บอกว่าคือคลื่นลมมันแรงแล้วมันสูงเกือบสามเมตร
สุดท้ายต้องมีการปรับแผนค่ะให้ชุดประดาน้ำได้ยุติกัน

เขาก็เริ่มต้นตั้งแต่ตอนเจ็ดโมงเช้าเลยนะคะ

เมื่อคืนพ่อแม่นอนที่ชายหาดเลย
นอนเฝ้านะฮะว่าจะเจอลูกหรือยังนะฮะ

ใช่เจ็ดโมงเช้าเจ้าหน้าที่ค้นหาอีกรอบค่ะ
ครอบครัวเนี่ยปักหลักเฝ้ารอแล้วก็คาดหวังว่าจะขอให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น
แต่คุณผู้ชมคะปฏิหารไม่มีจริงนะคะ
จนกระทั่งช่วงเวลาประมาณเก้านาฬิกาสามสิบเก้านาที

ซึ่งลอยไปอยู่บริเวณแถวโขดหิน
ลอยมาใกล้กับชายหาดห่างจากจุดที่น้องจมหายไปเนี่ยสักสองกิโล
นำร่างน้องวัยสิบสี่ขึ้นมาครอบครัวมาดูร่าง
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าร้องไห้กันใหญ่เลย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการส่งร่างของน้องไปชนะสูตรต่อค่ะ
คุณผู้ชมเตือนเรื่องสภาพอากาศกันสักนิดหนึ่งนะ
ใครที่ไปเที่ยวทะเลในช่วงนี้อันนี้ทะเลตะวันออกใช่ไหมระยอง
ระยองชมบุรีจันทบุรีตราดนะฮะได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าบ้านเรามรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมอยู่
โดยเฉพาะทั้งฝั่งอ่าวไทยและทะเลอันดามันทำให้ทะเลตะวันออกนะครับ
รวมถึงทะเลในภาคใต้ฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทยคลื่นลมแรง
นี่กรมอุตุประกาศเตือนฉบับที่สิบเอ็ดแล้วนะ
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องขอให้ชาวเรือเนี่ยต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงด้วยนะคะ
ให้การเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าขนอง

ค่ะรายจังหวัดนะคะอย่างที่เมื่อกี้คุณสืบสกุลบอกไปนะ
นอกจากนั้นเนี่ยจะต้องเฝ้าระวังทาง ของระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลด้วยนะคะ

ส่วนฝั่งภาคตะวันออกอย่างที่บอกไปนะฮะ
ชมบุรีระยองจันทบุรีและก็ตราดเนี่ย
คลื่นลมแรงบริเวณที่มีฝนฟ้าขนอง
จะมีคลื่นสูงถึงสามเมตรคุณผู้ชม
ช่วงนี้อันตรายในการที่จะลงทะเล
ก็ต้องตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันด้วย